คุณลุงคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีแล้วขับรถค่ะขับรถกระบะ
กำลังขับรถกระบะแล้วเกิดวูบวูบไปชนกับรถเก๋ง
ทีนี้รถเก๋งก็ไปชนกับรถตู้อีกทีนึงค่ะคุณผู้ชม

เห็นไหมเสียงชนแบบตึ้งตึ้งสองรอบอะ
ชนกันสนั่นแบบนี้เลยนะคะในภาพวงกลมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งศพและบาดเจ็บห้ารายด้วยกันนะคะ
เหตุเกิดที่ถนนบางลี่วัดไผ่โรงวัวหมู่หกในตำบลบางเลน
อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีค่ะนี่จังหวะชนจังจังแบบนี้เลยนะคะ
เป็นรถกระบะยี่ห้ออีซูซูสีบลอนค่ะทะเบียนแปดดชดาหกหนึ่งสองศูนย์
กรุงเทพมหานครมีนายจำเนียนฉิมวงอายุห้าสิบสามปี
เป็นคนขับขณะที่ขับรถอยู่ดีเกิดวูบค่ะ
วูบหลับในก็เลยไปชนเข้ากับรถเก๋งฮอนด้าสีขาว
ทะเบียน แปดกไก่พพเจ็ดห้าหนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร
รถเก่งคันนี้ขับสวนเลนมาค่ะแล้วก็มีนางสาวชโรชา
หอมทวนลมอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับทีนี้พอชนปุ๊บรถเก๋งเสียหลักอีก
ทะเบียนนหนูขอไข่สี่สองสามศูนย์สุพรรณบุรีนะคะ
ก็เลยเป็นเหตุทำให้รถเก๋งสีขาวเนี่ยค่ะคันนี้ค่ะ
กระเด็นตกลงไปข้างทางแบบนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะคือนางสาวสโรชาคนขับรถเก๋งค่ะ
นี่นี่จังหวะที่ เนี่ยค่ะ นะคะนายจำเนียนคนขับรถกระบะบอกนะคะว่าเขาขับรถมาคนเดียวแล้วก็เพิ่งกลับจากการไปฟอกไตที่โรงพยาบาล
เพิ่งฟอกไตมาแล้วร่างกายอ่อนเพลียด้วยวูบเลยค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะยังมีร่องรอยของการไปรักษามาไปฟอกไตมาอยู่
ขณะกำลังกลับบ้านเนี่ยถึงจุดเกิดเหตุเขาวูบนะคะแล้วก็หลับในลงไป
รถก็เลยข้ามเลนไปชนรถเก๋งแล้วก็กระเด็นไปชนกับรถตู้อย่างที่เห็นล่ะค่ะ

มาจากโรงพยาบาลจะกลับบ้านไปฟอกไตมา อ๋อไปฟอกไตมา
กลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นอะ ก็วืบไปหน่อยไปเลนเข้าว่าพอจะดูตื่นกากมาเลยดี แล้วก็สวนมาแล้ว คันนี้คันที่สวนมาก็หักมาเลนแถบเดียวพอดีเลย อ๋อ เลยชน

อืมแล้วเราเรายอมรับว่าเราวูบไปหน่อยนึง เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ไปก็ถ่ายภาพเอาไว้นะคะ
เก็บรวบรวมหลักฐานตรวจสอบข้อเท็จจริงล่ะ
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ อืมจริงๆเวลาไปหาหมอไปฟอกไตอย่างนี้คือ
จริงอยากให้มีลูกหลาน อย่างน้อยไปเป็นเพื่อนหน่อย ไปด้วยดีกว่า
ช่วยขับรถขับราก็ดีนะคะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ